เขาเคยทำงานในกรุงเทพเมื่อหกปีก่อน

เขาเห็นพี่ชายเขาต่อยรังพึ่ง
สุดท้ายนะลาออกจากงานครับ
กลับไปที่บ้านไปทำอาชีพต่อยรังพึ่ง
รายได้เดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะคุณผู้ชม
แล้วก็ขายผ่านทางออนไลน์ด้วย นะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
ลองกลับไปดูซิว่าบ้านเกิดเรามันมีอะไร

หนุ่มคนนี้อาชีพตีพึ่งตีรังพึ่งต่อยรังพึ่งเนี่ย
ชื่อว่าอธิวัฒน์บุญชุบหรือว่าคุณตั้ม

ยึดอาชีพตีรังพึ่งป่ามานานกว่าหกปีแล้ว
จะตะเวนขี่รถจักรยานยนต์ไปตามป่า
ที่อ่างทองบ้างสุพรรณบ้างอายุทยาบ้าง

ก็ส่งขายตามคิวคนเขามาจอง

ราคาถ้าเป็นน้ำพึ่งป่าขวดใหญ่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำพึ่งแบบพึ่งเดือนห้าเลยนะ
รสชาติมันจะดีมันจะหวานหอมเนี่ยราคาก็ขวดหนึ่งเจ็ดร้อยบาท
รายได้เดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นอยู่นะ
มันก็ดีกว่าทำงานในกรุงเทพเขาว่าอย่างนั้น

พอกลับไปเยี่ยมบ้านเออเห็นพี่ชายเขาตีมรังพึ่งแล้วเขาโพสต์ขายในเฟซบุ๊ก
เออขายดีฮะเอาบ้างดีกว่าลาออกจากงานไปทำอาชีพตีรังพึ่งขายบ้างนะฮะ
เทคนิคการตีรังพึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นพึ่งหลวงนะคุณผู้ชม
เขาจะใช้ใบไม้เนี่ยมัดรวมกันกับใบตองแห้ง จุดไฟเอาควันของมันเนี่ยไปไล่พึ่ง
แต่ถ้าเป็นรังพึ่งทั่วไปมันต้องใช้ควันจากบุหรี่
เป่าเข้าไปไล่พึ่งแล้วก็ตัดรังได้เลย
เขาบอกว่าถ้าคุณถูกพึ่งต่อยตั้งสติดี
ค่อยค่อยถอยหลังออกมาสองเก้าสามเก้า
แต่อย่าปัดป้องมากถ้าคุณปัดป้องมาก
พึ่งทั้งฝูงจะรุมต่อยคุณทั้งฝูงเลย

นั่นแหละสิเราก็กลัวนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดพึ่งต่อยนะ
ค่อยถอยออกมาเบาเงียบค่อยถอย
อาจจะถูกต่อยตัวสองตัวเบา
แต่ถ้าเกิดคุณเอะอะโวยวายหรือว่าเอามือปัดป้องมัน
ทั้งหลุบทั้งหลังแน่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
อาชีพนี้เขาบอกว่านอกจากเขาทำรังพึ่งต่อยรังพึ่งตีรังพึ่งแล้วเนี่ย
เขายังเป็นจิตอาสาด้วยนะคุณผู้ชม
ช่วยเหลือชาวบ้านนะถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีพึ่งไปทำรังในบ้าน
บอกเขาเขาจะไปตีให้เลยนะฮะ
ไปเอาออกมาเพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านครับ

ถ้าใครสนใจเบอร์ขึ้นหน้าจอให้แล้ว
เขารับสั่งจองรังพึ่งทางเฟซบุ๊กทางอินเทอร์เน็ต
หรือว่าโทรไปเขาก็จะไปหารังพึ่งมาตามออเดอร์
แล้วก็ส่งมาให้คุณถึงบ้านเลยนะครับ
อันนี้ก็ยึดเป็นอาชีพทำมาหากินได้อีกหนึ่งอาชีพนะครับ